ครับวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญที่เราต้องเอาใจช่วย
จะตัดสินอนาคตครอบครัวของแม่วันจากจังหวัดจันทบุรี
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ทางรายการของเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการจากการตอบถูกแต่ละข้อ
และได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
กุญแจแต่ละดอกนั้นนะครับจะมีเวลาในการไขนะครับ

ภายในตู้โบนัสของเรานะครับจะมีเงินโบนัสหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
ถ้าอย่างนั้นแหละก็พี่วิลุ้นกันนะ
ผมจะเลือกเฉลยเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องแรกจากเรื่องความรู้ทั่วไปสำหรับเด็กครับ

สัตว์ชนิดใดมีจำนวนขามากที่สุด

กิ้งกือนะครับมีจำนวนขามากที่สุด

อาจมีได้ถึงสองร้อยสี่สิบคู่
หรือสี่ร้อยแปดสิบขา
ครอบครัวของแม่วันจากจันทบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ห้าพันบาท
และได้กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เฉลยต่อเลยนะจ้ะแล้วข้อที่ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับคือเรื่องบ้านของเรา

แม่ผมครับเขามาดูแลผมอย่างดีมากเลยครับ
ตื่นเช้าขึ้นมา แม่ผมเขาจะนวดประคบ แล้วก็จะเช็ดตัวครับ
ถ้าผมไม่ป่วย ผมคิดว่าโอกาสที่ผมจะทำมาหากินเลี้ยงเลี้ยงครอบครัวได้
ผมว่าครอบครัวผมจะดีขึ้นกว่านี้ครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือโถน้ำผึ้งนี้มีสีอะไร
ตัวเลือกที่สามครับสีน้ำเงิน

ถูกข้อนี้นะครับหนึ่งหมื่นบาท

แล้วเราไปลุ้นเงินแสนและเงินล้านกันในข้อถัดไป
นะฮะไม่อยากให้พลาดแม้แต่ข้อเดียวถูกไม่ถูก

ถูกครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็น
สองดอก

ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับจากเรื่องจังหวัดจันทบุรีครับ
ตั้งแต่แมนป่วยลำบากมากเลยแหละนวันก็หาคนเดียว
นวันก็จะไปรับจ้างไกลไม่ได้เพราะว่าต้องดูตาต้องดูแมนด้วย
แล้วกินหลายปากหลายท้องอย่างนี้ก็จะไม่พอ
แกก็ต้องดูเยอะยุ้ยก็เลยเข้ามาช่วยเหลือเรื่อง ข้าวเงินบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะที่ช่วยได้
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือตำแหน่งของอำเภอสอยดาวคือหมายเลขใด

ข้อนี้นะหนึ่งแสนบาทแล้วไปลุ้นเงินล้านในข้อต่อไปนะฮะ
พลาดไปข้อเดียวอย่าเพิ่งใจเสียนะ

จากเรื่องก๋วยเตี๋ยวไก่มะละครับ
ตอนนี้ฉันทำอาชีพรับจ้างทั่วไป
ทำงานกับสวนลำไยฉีดยาลำไยจ้ะ
รายได้วันละสามร้อยบาทค่ะ
ตอนนี้ช่วงโควิดลำบากมาก

เขาก็ไม่มีเงินจ้างลูกน้อง
การกินการอยู่ก็ลำบาก
ถามว่ามีงานตรงไหนเราก็อยากทำ

เพื่อ พ่อติดเตียงและเพื่อลูกของเรา

ครอบครัวของแม่วันจากจันทบุรีครับได้รับทุนไปต่อชีวิตในวันนี้ไม่น้อยเลยครับหนึ่งแสนบาทและกุญแจต่อชีวิตอีกสามดอก เอาละฮะ โบนัสหลังตู้ยังรออยู่อีกสามตู้ด้วยกันเพราะฉะนั้นครอบครัวของแม่วันครับมีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตถึงสามดอกด้วยกันในวันนี้กุญแจดอกที่หนึ่งใครจะเป็นคนเลือกครับ

ผมขอให้โชคดีในการไขกุญแจกุญแจแต่ละดอกครับมีเวลาไขทั้งสิ้นยี่สิบวินาทีถ้าพร้อมแล้วไขครับ

ไปเลยครับแม่ ไม่ออกไปแม่
ออกแล้วหนึ่งมาแม่เชิญเลย สองสอง

ออกแล้วครับ
มาดูโบนัสหลังตู้ไปพร้อมกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะเริ่มเปิดจากตู้ที่สี่ก่อนนะครับ

หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

อ่า

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหมื่น

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

อีกหนึ่งตู้ครับหมายเลขสามครับคุณผู้ชม
ว่าจะได้โบนัสหลังตู้หมายเลขสาม

วันนี้ถือว่าโชคดีและดวงดีมากนะครับคุณผู้ชมครับ

งั้นเรามาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสองที่เหลือกันนะครับ
ว่าจะมีโบนัสอยู่ในนี้นั่นก็คือ

ครอบครัวของแม่วันจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตไม่น้อยเลยครับ
แสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

ครับ
ดีใจไหมแม่ดีใจมากค่ะ

ดีใจปลื้มมากดีใจมากว่า

ก็อย่าลืมนะฮะถ้าเผื่อว่าแม่วันเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
ผมว่าได้กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยกันแน่นอนเลย
วันนี้เราได้เห็นรอยยิ้มของพวกเขานะครับคุณผู้ชม

ความรักที่บริสุทธิ์ที่สุดนั่นก็คือ

เพราะแม่แม้ว่าจะเหนื่อยยากตรากตรำ
แต่ถ้าสิ่งนั้นเป็นการทำเพื่อลูก

ผมขอเป็นกำลังใจให้กับแม่
ผู้มีหัวใจอันยิ่งใหญ่ทุกคนนะครับ

ฝากครอบครัวของแม่วันจากจันทบุรี

ญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ

ขอให้คุณพระคุ้มครองและมีแต่สิ่งดีเข้ามาครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เพื่อลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
แต่ก่อนจากกันวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวแม่วัน
ที่เขามีวิธีมองบวกบวกพลังต่อชีวิตได้อย่างไร

สนับสนุนช่วงมองบวกบวกพลังต่อชีวิตโดย

ในวันที่ลูกเกิดอุบัติเหตุ
ได้อยู่ห้อง ไอ ซี ยู

ได้แต่ภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลูก
ถ้ามองย้อนไปวันนั้น

เพราะว่าความรักจากแม่เป็นพลังบวก
ทำให้ลูกของแม่ดีขึ้น
ล้มแค่นี้ไม่เจ็บหรอกลูก

เพื่อวันข้างหน้าเดี๋ยวหนูก็เดินได้

ต้องมีพลังกายพลังใจเดินหน้าต่อ

นี่เป็นโอกาสสำคัญในชีวิตที่ทำให้เรามีทุนต่ออาชีพ
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวมองบวกบวกพลังใจให้ไปต่อ
และจะพบว่าชีวิตมีทางออกเสมอค่ะ มองบวกไว้ด้วยกันนะครับ
ชีวิตมันเริ่มมีปัญหาตอนโควิดเข้ามาขับรถก็ไม่ค่อยได้
ได้วันละไม่เกินสองเที่ยวสามเที่ยวบางทีก็ต้องไปเอากับข้าววัดมากิน
ผมไม่ยอมให้หลานผมอดตายใครจ้างผมทำอะไรยังไงผมทำหมด
พระอรหันต์องค์ใด ไม่ได้อยู่บนผ้ายันผืนนี้
พระศรีวลีครับ ครอบครัวลุงนรงค์จะได้

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น